ไปเรื่องคือต้องไปถามเรื่องของ

จากคนในวงการบันเทิงโดยเฉพาะวงการลิเกลูกทุ่ง

เนี่ยเคยเจอกันมาเยอะนะคะคุณผู้ชม

มนต์ดำดินเจ็ดป่าช้าน้ำมันพลาย
ค่ะก็เลยถามกับนักร้องลูกทุ่งสาวจิ้งหรีดขาวนะในฐานะที่เธอเนี่ยอยู่ในวงการมาเธอเชื่อไหม
เรื่องของการทำเสน่ห์น้ำมันพลายแล้วเขาเมาส์กันว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีเมียลิเก
เคยโดนยาสั่งจากเส้นขนมจีนเกือบตายเลยจริงหรือเปล่ายังไง
ให้พี่จิงหลีดขาวเล่าให้ฟังกันแล้วกันจ้า
ถึงเนอะมันห้าสิบห้าสิบเพราะว่าเคยฟังเขามาค่ะว่าบางคนอะ
พระเอกลิเกเหมือนเหมือนโดนแม่ยกทำอันนี้เคยฟังมาแต่ส่วนตัวถ้าเกิดว่ามีใครแปลกเอาอาหารมาให้เยอะอย่างเงี้ย
มาหลงไหลมากอย่างเงี้ยแล้วเป็นผู้ชายนะเหมือนเอาของให้อะ
พี่ขออนุญาตจริงอันนี้นี่นี่แบบพี่นะพี่ขอโทษนะกระโดดข้ามก่อนแล้วก็ถึงจะทานมีของก็คือนับถือพ่อแก่
นับถือพิคเนตแต่เรื่องน้ำมันพลายพี่ไม่ค่อยเนาะไม่ค่อยอะหรือพี่โดนดีดใส่มันพี่ก็ไม่รู้ไม่รู้ตัว
เมียเมียพระเอกลิเกดู กินไปแล้วแบบเหมือนจะตาย
สมัยนานแล้วนานแล้วนะคะใส่ขนมจีนอันนี้เขาเล่าให้ฟัง
เออแต่รุ่นรุ่นพี่เนี่ยไม่รู้นะ ก็ต้องย้ำคุณผู้ชมนะ
ว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคนในวงการบันเทิงเนี่ยเขาก็ศรัทธาบูชาหรือพระพิคเนตหรือพ่อแก่หรืออะไรแบบนี้อยู่
แล้วแต่เรื่องของการทำของเสน่ห์อะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวนี้ยุคนี้มันไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ แล้ว ถูกต้องนะคะอันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย